ส่วนกรณีของสหรัฐอยู่เย็นนะครับที่ต้องพักผมว่าอย่างน้อยเนี่ย
หกเดือนยังเตะบอลไม่ได้แน่แล้วแปดเดือนถ้าเธอกลับมาเร็วสุดก็คือ
น่าจะลงสนามได้นะครับดังนั้นตัวตายตัวแทนของตังจะเป็นใครนะครับ
เรามีวิเคราะห์มาฝากกันครับ เนื่องจากประเด็นเมื่อวานนะครับ
มีข่าวออกมาในโลกโซเชียลมีเดียกับการเห็นเบอร์เสื้อ
หมายเลขเจ็ดของเมืองทองเป็นชื่อชาลิวชะปุยนะครับ
ก็เลยเกิดคำถามว่าซื้อกันจริงหรือเปล่า
ซึ่งข่าวลือของชับปุยนะครับกองกลางทีมชาติไทยจากสุพรรณบุรี
ที่จะมาแทนสหรัฐก็ต้องดูนะครับว่า
ค่าเหนื่อยมหาศาลค่าตัวด้วยนะครับ

ซึ่งมีข่าวว่าพร้อมที่จะแลก
สองตัวนักเตะในสังกัดไปด้วยนะครับ
สุพรรณเนี่ยปฏิเสธข่าวลือไปแล้วนะครับ

ไม่ได้ประสบปัญหาทางการเงินถึง

จะขายชะปุยค่าตัวต้องหนึ่งร้อยล้านบาทเข้าไปนะครับแล้วที่สำคัญ
ชะปุยเนี่ยสัญญาเหลือน้อยถ้าขายค่าตัวแพงเมืองทองจะซื้อหรือไม่
นั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนโอกาสที่เมืองทองจะดึงตัวกองกลางทีมชาติไทยอย่างชับ
มาก่อนตลาดนักเตะจะปิดวันพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์
ก็จะไม่สามารถใส่ชื่อนักเตะต่างชาติทดแทนคริตันซินวาที่ย้ายไปลีกจีนได้
เนื่องจากลงทะเบียนครบห้าคนไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ว่าสถานการณ์ล่าสุดคาดว่า
ต้นสังกัดชะปุยนั้นจะไม่ปล่อยตัวให้กับเมืองทองเนื่องจากว่าอยู่ในแผนการทำทีมระยะยาว
แล้วก็เพิ่งจะเปลี่ยนหมายเลขเสื้อจาก สี่สิบ เป็นหมายเลขเจ็ด ซึ่งเป็นหมายเลขสำคัญของสโมสร
เจ้าตัวก็บอกนะครับยังมีความสุขดีรวมถึงเหลือสัญญาอยู่อีกหนึ่งปี
หากดูผู้เล่นในทีมเมืองทองก็ยังมีคนที่สามารถจะเล่นทั้งเกมลุกเกมรับในแผงกองกลาง
สนุการถิ่นจอมนะครับรวมถึงรัชพลนาวันโนที่โดดเด่นในบทบาทนี้กับชัยนา
แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับสไตล์ไม่เหมือนกัปตันนะครับ
เป็นคนจ่ายบอลได้ทุกระยะแล้วก็เล่นบอลยาวได้อย่างชาญฉลาดมาก
ดังนั้นเนี่ยการมาทดแทนเนี่ยแทนตำแหน่งอาจจะยากนะครับ

ที่เมืองทองจะพบกับบิสเบนโรนะครับเย็นวันนี้เมืองทองก็ลงซ้อมครั้งสุดท้ายที่
ในเกมบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับในปี สองพันสิบสี่
ซึ่งตอนนั้นนะครับหกปีที่แล้วนะครับในการเล่นรอบคัดเลือก
เกมนั้นทีมไทยแพ้ไปหนึ่งต่อสองไทยนำก่อนนะครับในยุคของวินนี่วินฟรีดเชฟเฟอร์
แท็กติกที่ผมจะบอกนี่แหละครับทศตวรรณศรีปานนั้นจะเลือกเล่นแบบไหนนะครับ
จะมีการปรับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอาธีรทรบุญมาทันนะครับ
จากแบ็คมาเล่นเป็นกองกลางเหมือนที่บุรีรัมย์เคยใช้หรือเปล่านะครับก็ต้องดูเพราะว่าอุ้มเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่เล่นบอลได้หลายสไตล์นะครับแล้วก็จ่ายบอลฉลาดเหมือนกันน่าจะแก้ปัญหาได้หรือจะเล่นกลางรับสองเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ซึ่งไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับในระบบของพี่แบนทศตวรรณศรีปานนะครับก็มีวัฒนาภายนุ่มนะครับ
ซึ่งลงตัวจริงมาตลอดในช่วงหลังเป็นตัวตัดเกม
มีโอกาสได้ดูเกมนี้แน่นอนนะครับในช่วงเวลาห้าโมงเย็นวันนี้ครับ
ส่วนจอลอยซี่โค้ชของบิสเบนนะครับก็บอกว่าเมืองทองนั้นเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมมาก
เต็มไปด้วยนักเตะทีมชาติไทยที่พาทีมเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายของบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
แล้วก็ยังมีตัวลุกที่ห้ามประมาททั้งธีรสินชนาทิพย์แล้วก็ซิสโก้คิมิเนส
ก็หวังว่าจะเก็บสามแต้มในบ้านเช่นกันครับ
ในเวลา ห้าโมงเย็นวันนี้สิบเจ็ดนาฬิกานะครับก็สามารถติดตามการถ่ายสดกันได้นะครับ
หวังว่าเราจะมีผลการแข่งขันที่ดีเพื่อกลับมาเล่นในเกมต่อไปให้ได้เปรียบบ้างนะครับ